ติดตามความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
ล่าสุดเดินทางไปถึงสหรัฐอารับเอมิเรตนะครับ
ซึ่งจะเป็นทีมที่ไทยนั้นจะเจอในวันที่ หก ตุลาคม
เป็นเกมนัดที่สามของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ทีมชาติไทยนะครับได้เดินทางสู่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรต
เพื่อทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
นัดที่สามนะครับที่กรุงอบูดาบี
ล่าสุดครับทางเจ้าภาพได้ตัดสินใจให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
จากสภาพย่าในสนามนั้นยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ
โดยไทยนั้นจะกลับมาซ้อมที่สนามที่เตรียมเอาไว้ในตอนแรกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้โดยกำหนดการฝึกซ้อมครั้งแรกนะครับ
จะมีขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของท้องถิ่น ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย สาม ชั่วโมงครับ
ส่วนในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับเรือโทโกเมศกมลนาวิน
พร้อมกับอวยพรให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับเก็บใช้ชนะกลับบ้าน
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับ
ผู้ตัดสินชาวฮ่องกงได้ลงทำหน้าที่ในศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียในเกมที่ไทยจะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตครับ
ลิวกวักมันคนนี้นะครับวัยสามสิบแปดปีเนี่ย
เคยชูใบแดงไล่ธีรทรบุญมาทันออกจากสนามในช่วงท้ายเกมของฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีสองพันสิบเอ็ดครับ
ซึ่งครั้งนั้นไทยบุกไปแพ้ซาอุดีอาระเบียศูนย์ประตูต่อสามมาแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ
นักเตะทีมชาติไทยชุดยูสิบเก้าหรือว่ารุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
สู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศบาเรนระหว่างวันที่ สิบสามถึงสามสิบ ตุลาคม
จำนวนสามสิบคนครับโดยยึดผู้เล่นจากชุดรองแชมป์อาเซียนเป็นหลักนะครับ
ส่วนผู้เล่นที่เรียกมาเพิ่มเติมครับก็นำมาโดย
อานนท์อมรเลิศศักดิ์กับสุปโชคสารชาติ สอง นักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
นอกจากนี้ก็ยังมีมีโชคมหาสารนุกูลกองหลังจากการท่าเรือ
สหรัฐสนทิสวัสดิ์จากชนบุรี
เอกณิตปัญญานักเตะวัยสิบหกปีจากเชียงรายยูไนเต็ด
โดยทั้งหมดนั้นจะรายงานตัวในวันพระหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาก่อนที่จะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คน
ในวันที่สองตุลาคมและเดินทางไปเก็บตัวที่นครดูไบ
สหรัฐอารับเอมิเรตในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ครับ